เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมก็กลายเป็นดราม่าเลย
เนี่ยทำไมต้องเลือกต้องไปเกณฑ์ทหาร
แต่ว่าลูกชายเนี่ยป่วยติดเตียงแล้วต้องเข็นไปทั้งเตียงแบบนั้นนะคะ
ซึ่งตัวลูกชายคุณแม่เนี่ยนะเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์ สิบหก ห้า สิบเก้า เดือน
ธนกฤษค่ะคือปีที่แล้วเคยมีข่าวแล้วแหละ
เพราะว่าน้องประสบอุบัติเหตุช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา
นี่ค่ะชีวิตน้องกำลังไปได้สวยนะ
แต่อุบัติเหตุที่น้องประสบคือคนเมาขับรถมาชน
ทีนี้ค่ะสภาพน้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แต่เอ๊ะทำไมน้องต้องไปรายงานตัวเรื่องเกณฑ์ทหาร
แม่แจ้งแล้วนะบอกว่าลูกชายป่วยติดเตียงอยู่แบบนี้
ทีนี้ทางกองทัพบอกว่ายังไงก็ต้องมาและสภาพนี้ค่ะ
แม่เข็นเตียงลูกชายไปแบบต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ยื่นเอกสารอะไรแจ้งผู้ยงผู้ใหญ่หรือแจ้งหน่วยกองทัพ

นี่คือคำถามนี่คือสิ่งที่สังคมถามว่า

เหนือสิ่งอื่นใดกว่าจะเข็นออกมาจากบ้าน
ใช่ ไม่สามารถขึ้นรถปกติได้นะ สภาพเนี้ย
ต้องจ้างรถกู้ภัยให้มาจุดที่คัดเลือกทหารแบบนี้ค่ะ
คุณแม่ดวงกมลวุฒโรทงอายุสี่สิบเก้าปี

ตอนนี้สภาพตัวลูกชายไม่รู้สึกตัวเลย

ไปรายงานตัวที่หน่วยรับเลือกทหารกองเกิน
ศูนย์คัดเลือกทหารที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
หลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็บอกว่าโอ้โห

เนี่ยการที่จะเอาลูกแม่ออกนอกบ้าน

มันยากแล้วมันเสี่ยงด้วยว่าลูกแม่จะติดเชื้อ
เพราะว่าตอนนี้น้องอ๊อฟไม่ได้รับรู้อะไรแล้ว

แล้วก็ต้องประสานกู้ชีพมารับตัวออกไปที่หน่วยทหาร
ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเจอสภาพแบบนี้เลย
การที่จะเอาผู้ป่วยในลักษณะนี้ออกไปข้างนอกมันเสี่ยงมากนะ
แล้วแม่ถามหน่อยเถอะถ้าลูกแม่เป็นอะไรขึ้นมา

คุณผู้ชมเมษาปีที่แล้วมันมีข่าวนี้
เพราะว่ายังจำได้อยู่เลยคือพี่บุ๋มปนัดดา
ยังแชร์เรื่องราวของน้องอ๊อฟธนกฤษนะคะ
คือน้องอ๊อฟเนี่ยนะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปโปรโมทหนัง
ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วปรากฏว่าถูกผู้หญิงเมานะขับ
แล้วก็กลายเป็นเจ้าชายนิทรากลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ทีนี้เดือนตุลาที่ผ่านมาถึงกำหนดแล้วแหละ

ตอนแรกนะแม่ก็มีการส่งเอกสารต่างมีภาพด้วยนะ
แจ้งไปยังศัษฎีว่าลูกชายแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วนะ

ศัษฎีก็ยังยืนยันค่ะว่าจะต้องพาตัวน้อง
ไปยืนยันตัวตนที่หน่วยให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจร่างกาย
แล้วปีต่อไปเนี่ยไม่ต้องมารายงานตัวอีก
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าเกิดแม่ไม่พาน้องไปเนี่ย
ปีต่อไปแม่ก็ต้องรับภาระ
คอยไปรายงานตัวแทนน้องไปอีกสามปีเลยนะ

แล้วเรื่องทหารเนี่ยแม่ไปสองครั้งสามคราว
เอา ใบรับรองแพทย์ไปแล้ว ใบรับรองแพทย์ไปแจ้งสัสดีแล้ว ค่ะ เอารูปถ่ายไปแล้ว อ่าใบที่คุณคุณหมอเขียนว่า
อ่าไม่มีสติ เขาก็ยังยืนยันจะ
พาลูกไปค่ะเขายืนยันให้ใคร

ก็น่าจะเป็นคนนี้เลยน่าจะ

ถ้าสมมุติว่าแม่ไม่ไป
เหมือนเราไปผ่อนผันอย่างเงี้ยทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยเขาบอกอย่างเงี้ยมีแต่คนมองว่าโอ้ขนาดนี้ยังเอามาอีกเหรอ
มีแต่คนบอกขนาดนี้ยังเอามาอีกเหรอ

ทำไมต้องเอาลูกมาทรมานแบบนี้หลายคนก็ถาม แม่บอกว่า แม่ทำแล้ว

ถ้าว่ากฎหมายมันแก้ให้คณะกรรมการตรวจเลือกสามารถไปตรวจอะไรที่บ้านได้

แต่ว่าตอนนี้กฎหมายบอกว่าคณะกรรมการตรวจเลือกไม่สามารถออก ออกนอกพื้นที่สถานตรวจเลือกไปตรวจที่อื่นนะครับ
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันจะทำให้การตรวจเลือกในพื้นที่มันชะงักนะครับ มันเป็นเหตุผลนะครับตรงนี้นะครับ สัสดีบอกแบบนี้
มันเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด เอออันเนี้ยค่ะก็ให้ฟังในทั้งสองมุมอะนะคะ แต่ทีนี้ทางด้านคุณบุ๋มปนัดดารวมถึงคุณแท็กพระรันยูเนี่ยเอาจริงก็มีการโพสต์เคยโพสต์ถึงเกี่ยวกับเรื่องของน้องแล้วแหละก็มีการมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ด้วยนะ อืม
ว่าโหรู้สึกแย่เลยอะกับระบบเกณฑ์ทหารอะทำไมถึงไม่มีการลดหย่อนไม่มีการผ่อนผันหรือว่าเออคือจะยึดตามกฎหมายอะเข้าใจแหละแต่กรณีแบบนี้มันน่าเห็นใจมากกว่าตัวอักษรในหน้ากระดาษไหม
อยากให้มีการปรับแก้ระเบียบในเรื่องนี้ด้วย
ในมุมคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ
เพราะว่าหลายคนบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงต่อชีวิตมากกว่า ครับ

แล้วเอามาที่เกณฑ์ทหารเนี่ยคนตั้งเท่าไหร่

แต่เรื่องของมนุษยธรรมมันก็สำคัญเหมือนกัน

มันก็นำมาสู่เรื่องที่บอกว่ามันควรแก้กฎหมาย